คุณผู้ชมครับแม่ของผู้หญิงผู้เสียหายนะครับ
ที่ถูกแฟนไปทำร้ายร่างกายที่ร้านข้าวต้ม
ทำร้ายหนักเลยตอนนี้เนี่ยแม่ของเธอนะครับไปร้องทุกข์ที่กระทรวงยุติธรรม
และประกาศเลยว่าไม่ยอมความครับนี่ครับแม่มาถึงแล้วกระทรวงยุติธรรม
นางกิ่งการอายุห้าสิบหกปีแม่ของนางสาวหงพนักงานต้อนรับนะครับ
ที่ร้านข้าวต้มแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดพิสุนโลก
ไปกับกันจอมพลังครับไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม นะครับ
กับนายเกิดโชคเกษมวงจิตนะครับท่านรองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
หลังจากที่นางสาวหงนะครับถูกในเบียร์นะครับที่เป็นแฟนเนี่ย
บุกไปตบขณะทำงานอยู่ที่ร้านข้าวต้มกับลูกค้า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองของสิบห้าเมษายนที่ผ่านมามีกล้องวงจรปิดของร้านนะครับ
นะครับบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานนี่แหละครับภาพตอนเกิดเหตุ
ก็มีพยานนะครับยืนยันด้วยว่าในเบียร์เนี่ยลากตัวนางสาวหงขึ้นรถจักรยายนต์แล้วก็ขี่ออกไป
สภาพที่ขาของนางสาวหงเนี่ยลากครูดไปกับพื้นถนน
คุณผู้ชมเป็นระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรจนถึงหน้าบ้านของผู้ชายน่ะ
แล้วในเบียร์ก็ปล่อยแฟนทิ้งไว้แบบนั้นกระทั่งพลเมืองดีนะครับแจ้งตำรวจและกู้ภัย
ส่วนอาการของนางสาวหงตอนนี้หมอบอกว่าต้องผ่าตัดเข่าซ้ายนะครับ
อีกครั้งหนึ่งข้างขวาอีกสามหรือสี่ครั้งเดินไม่ได้ประมาณสองเดือนนะ
แล้วไอ้เลือดที่คั่งในสมองเนี่ยอาจจะต้องผ่าตัดด้วยหรือเปล่าต้องรอประเมินครับ

หลังเกิดเรื่องนางกิ่งการแม่ของนางสาวหงนะครับกังวลนะครับ
เพราะว่าในเบียร์เนี่ยประกันตัวออกมาได้ด้วยนะครับจากที่โดนข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ให้ได้รับอันตรายสาหัสจึงขอจัดชุดคุ้มครองพยานดูแลความปลอดภัย
ส่วนเรื่องของเงินเยียวยานะครับผู้เสียหายเนี่ยนะครับ
ลูกสาวถือเป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับแล้วเจ็บไปแบบนี้ขาดรายได้
ก็เรียกร้องให้กองทุนของกระทรวงยุติธรรมมาช่วยเหลือด้วย
รวมทั้งขอให้เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ไปช่วยเหลือเยียวยา
เรื่องของสภาพจิตใจของผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องคดีความคุณผู้ชมนางกิ่งการเนี่ยย้ำบอกว่า

มีติดต่อมาครั้งหนึ่งค่ะที่หลังจากถูกจับไปแล้วว่า
อันนี้คุณแม่ก็ย้อนไปบอกว่าลูกแม่ก็แค่ติดคุก
แต่ลูกพี่ไม่รู้จะสภาพเป็นยังไง
แล้วถ้าเกิดแม่เจอสภาพลูกจมกองเลือดอย่างนั้นทนได้ไหม
มันเหมือนหมาตัวนึงเลยอะ รู้ทันทีเลยค่ะ
เพราะเขาเคยกระทำอย่างนี้มาหลายครั้งแล้วแต่ไม่เคยเอาเรื่องเขา
เหมือนกับว่าผู้หญิงก็ให้โอกาสเขามาตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากบอกอะไรนะคะก็อย่าไปทำอย่างนี้กับคนอื่นเขาเลย
ลูกเขามีพ่อมีแม่ค่ะถ้าเจอกับตัวเองแล้วก็
ก็คิดดูเอาเองค่ะ ไม่ค่ะ ถึงที่สุดค่ะ นั่นคือนะครับคำให้สัมภาษณ์ของคนเป็นแม่นะครับหัวอกคนเป็นแม่พันตำรวจเอกภาค
ภูมิปราบศรีภูมินะครับท่านผู้กำกับการสพเมืองพิศนุโลกยืนยันว่า
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
และพนักงานสอบสวนนะครับรอเอกสารจากแพทย์ที่รักษา
จะเอามาประกอบสำนวนคดีคาดว่าจะส่งสำนวนฟ้องได้
ภายใน สี่สิบแปด วันตามกรอบของกฎหมายครับ